เราดูความเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันของเมื่อวานี้
ว่าสถานการณ์ที่ถ้ำหลวงมีอะไรบ้าง
อันดับแรกก็ต้องดูเรื่องของคำสั่งของกระทรวงมหาดไทย
เมื่อวานนี้ประหลัดกระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งให้นาย
ซึ่งถูกย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว
ยังคงเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ต่อไป
กว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจในฐานะผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
ค้นหาผู้สูญหายในวรรณอุทยานแห่งชาติ
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายนะครับ
ก็ที่แน่ตอนนี้
ผู้ว่าประจนผู้ว่าพยาวอดีตผู้ว่าพยาว
วันนี้ต้องมารับตำแหน่งในตำแหน่งผู้ว่าเชียงรายแล้วนะ

ซึ่งจริงแล้วนะครับนายนโรงศักดิ์ก็ต้องย้ายไปรับตำแหน่งผู้ว่าพยาวแล้ว
แต่ยังคงต้องทำงานอยู่ที่นี่ในฐานะพบศูนย์นะครับ
เมื่อวานพบศูนย์บอกว่าสิ่งที่น่ากังวลที่สุดเวลานี้คือเรื่องของสภาพอากาศ
ได้สั่งให้ทุกหน่วยงานทำแผนการลำเลียงทั้งสิบสามชีวิต
ตั้งแต่กรณีเลวร้ายที่สุดจนถึงกรณีที่ดีที่สุดนะครับ

ทั้ง สิบสาม ชีวิตยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สภาพจิตใจก็ยังดีอยู่ยังยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติ
จะมีแต่โค้ชเอกนี่แหละครับที่ยังมีสภาพอิดโรย
แม้จะได้รับสารอาหารไปแล้วนะครับ
ส่วนความคืบหน้าปฏิบัติการในถ้ำหลวง
มีรายงานนะครับว่าหน่วยซิลใช้เวลาในการเดินทางจากปากถ้ำ
ถึงจุดที่พบทีมหมูป่าใช้เวลาประมาณหกชั่วโมง
ส่วนการเดินทางออกมาปากถ้ำอีกครั้งจะใช้เวลาอีกห้าชั่วโมง
ทำให้การอัปเดตสถานการณ์จากจุดเนินนมสาวที่พบหมูป่า
ไปจนถึงจุดศูนย์บัญชาการด้านนอกใช้เวลาทั้งหมดกว่า สิบเอ็ด ชั่วโมง
นี่คือสิ่งที่พบศูนย์นรงศักดิ์บอกโอ้โหเนี่ยคุณคิดดู สิบเอ็ด ชั่วโมง
ในการเดินทางเข้าเดินทางออกทำให้เรื่องของการสั่งการ
มันค่อนข้างจะเป็นไปได้ช้า
คือเข้าหกออกห้าที่เข้าใช้เวลามากกว่าเพราะว่ามันต้องฝ่าทวนกระแสน้ำไป
แต่ทีนี้ก็เลยกังวลไงคะว่าแล้วการที่จะนำตัวเด็กออกมาทั้ง สิบสาม คน
มันจะต้องใช้ระยะเวลามากแค่ไหนขนาดซิลนะ
ซิลเองเข้าออกแบบนี้ยังใช้สิบเอ็ดชั่วโมงเลยนะครับ
ดังนั้นเรื่องของการลากสายโทรศัพท์เข้าไปในถ้ำ
ซิลได้ดำเนินการจนถึงจุดสามแยกแล้ว
แต่อยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์สื่อสารเข้าสู่พื้นที่ด้านใน
ตรงนี้ก็จะทำให้การสื่อสารสะดวกคล่องแคล่วมากขึ้น
แล้วก็ประหยัดเวลาในเรื่องของการติดต่อกันนะครับ
ส่วนเรื่องการประบายน้ำเมื่อวานนี้ทำได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ทำให้การเดินทางจากปากถ้ำถึงห้องโถง๓
เหลือจุดดำน้ำเพียงหนึ่งจุดจากเดิมที่มี๓๔จุด
ส่วนการเดินทางจากห้องโถงสามไปเนินนมสาว
ยังมีจุดดำน้ำที่น่าเป็นห่วงแล้วก็เป็นจุดเสี่ยง
ตามที่พบศูนย์ได้เอ่ยไว้นะครับ
เพราะเป็นจุดที่ถ้าเด็กจะดำน้ำออกมาก็ต้องดำน้ำเพียงคนเดียว
เมื่อวานเหมือนมีการจัดกำลังใหม่นะ
ในการที่ถ้าเด็กดำน้ำออกมาก่อนหน้านี้ใช้หน่วยซิล
ใช้หมอประกบสองต่อเด็กหนึ่งคนใช่ไหมฮะ
แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสามนายต่อเด็กหนึ่งคน

เมื่อวานนี้ได้มีการปรับแผนการค้นหาโพรงหรือว่าปล่องอากาศ
โดยให้ทุกทีมโฟกัสไปหาพื้นที่ใกล้กับจุดเนินนมสาวมากที่สุดนะครับ
ซึ่งภารกิจนี้ทำควบคู่กับหน่วยซิลที่จะค้นหาปล่องอากาศจากภายในถ้ำครับ

ซึ่งอยู่ทางด้านทิศใต้ของถ้ำหลวง

น่าจะเป็นจุดที่มีโอกาสเชื่อมโยงถึงจุดเนินนมสาวมากที่สุด
และอยู่ระหว่างการสำรวจพื้นที่อย่างละเอียดครับ
ส่วนเรื่องของการประบายน้ำรอบพื้นที่
สูบน้ำในห้องโถงสองทำงานได้แล้วนะครับ
เช่นเดียวกับการพบเส้นทางน้ำสองแห่งที่ตรวจพบบริเวณห้วยมะกอก
เจ้าหน้าที่ได้ทำทางเบี่ยงน้ำทำบายพาสสำเร็จแล้ว
ทำให้จุดนี้ไม่มีน้ำเข้าไปสมทบในถ้ำหลวงเพิ่มเติมครับ
ขณะที่เครื่องสูบน้ำนอกถ้ำได้เดินเครื่องเต็มระบบทั้งหมด
โดยบริเวณถ้ำทรายทองสามารถสูบน้ำออกได้ประมาณหนึ่งล้านหกแสนลิตรต่อชั่วโมง
แล้วก็มีบ่อบาดาน สิบ จุด ระบายน้ำได้รวมกัน สองแสนลิตรต่อชั่วโมง
ส่วนบริเวณปากถ้ำได้เจาะบ่อบาดาลรวม สาม จุดระบายน้ำได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ
ทำให้แต่ละชั่วโมงระดับน้ำภายในถ้ำลดลงมากกว่า๑เซนติเมตร
โดยเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิการะดับน้ำหน้าถ้ำอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนติเมตร
และหากในพื้นที่ไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมนะครับ
การดำเนินการทั้งหมดนี้ก็จะทำให้เราช่วยพา สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงได้รวดเร็วขึ้น
แล้วก็ต่อมาเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ
ศูนย์นายนโรงศักดิ์ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนอีกครั้ง
โดยย้ำว่าระดับน้ำลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
ทำให้การเข้าไปในปากถ้ำจนถึงโถงสามเกือบจะเดินเท้าได้ทั้งหมดแล้วนะครับ
เวลานี้เหลือเพียงจุดที่มีความเสี่ยงเพียงจุดเดียว
คือบริเวณทางแคบที่อยู่ระหว่างหาดพัทยาและเนินนมสาว
ที่น้องต้องดำน้ำเพียงลำพังโดยไม่มีหน่วยซิลคอยประกบอยู่นะครับ
ก็เราย้อนไทม์ไลน์ทั้งหมดของเมื่อวานนี้
จนกระทั่งถึงเวลาที่พบศูนย์ได้ให้สัมภาษณ์ตอนห้าทุ่มนะครับ ใช่ค่ะ